ครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะซึ่งจะต้องดูแลความปลอดภัยด้วยนะครับ

ตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็เตรียมพร้อมมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเต็มที่
แล้วก็อำนวยความสะดวกนะครับให้กับการจัดงานให้กับคุณปอทฤษฎี
ที่วัดกลางพระรามหลวงนะครับอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์อย่างเต็มที่
รายละเอียดเรื่องนี้นะครับเราจะไปสอบถามผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
พลตำรวจตรีฉัตรวัฒน์แสงเพชรครับ สวัสดีครับ

ครับผู้บังคับการครับ ตอนนี้การเตรียมความพร้อมการอำนวยความสะดวกต่าง
ตั้งแต่เริ่มจากสนามบินเลยจนไปถึงวัดเนี่ยเป็นยังไงบ้างล่ะครับ
ครับการเตรียมความพร้อมตั้งแต่สนามบินในเส้นทางที่จะเคลื่อนศพของปอมาที่วัดกลางพระอารามหลวงนะครับ
เรามีความพร้อมในเส้นทางนะครับเราจะจัดเจ้าหน้าที่ตำรวจรถยนต์สายตรวจนะครับ
เปิดไฟวาบนำตั้งแต่สนามบินที่อำเภอสตึกนะครับผ่านมาถึงอำเภอบ้านด่านหรือเข้ามาที่อำเภอเมือง
ซึ่งเส้นทางตรงนี้เรา มีความพร้อมในการที่จะจัดเตรียมการจราจรอยู่แล้วครับผม
และเรื่องสถานที่แหละครับ อย่างที่วัดนี่มีสถานที่จอดรถเพียงพอสำหรับผู้ร่วมงาน หรือว่าเรื่องการดูแลความปลอดภัยของผู้ร่วมงานโดยเฉพาะหรือเปล่าครับ
ครับก่อนอื่นครับวัดกลางพระอารามหลวงจังหวัดบุรีรัมย์นั้นตั้งอยู่ในเขตชุมชนเมืองนะครับ
ครับ อ่า พื้นที่ภายในวัดนั้นก็ไม่กว้างมากนักนะครับ ถนนรอบบริเวณวัดนั้นก็มีทั้งสี่ด้านนะครับ
ซึ่งผมมองว่าคงต้องจัดการจราจรให้เคลื่อนในทิศทางใดทิศทางหนึ่งใน ตามเข็มนาฬิกาหรือทวนเข็มนาฬิกานะครับ
ซึ่งจะต้องดูว่าเส้นทางเข้าออกนะครับจากทุก สี่ห้า เส้นทางนะครับที่จะเข้า นะครับ ฮะ
จากนั้นรอบบริเวณวัดเราคงห้ามจอดรถทุกชนิดนะครับแล้วก็ในวัดเราก็คงห้ามรถของประชาชนที่จะเข้าไปจอดที่มาร่วมงานนะครับ
อาจจะต้องเดินเท้าประมาณสัก สองร้อยถึงสามร้อย เมตรที่จะไปบริเวณไปร่วมงานในวัดนะครับ
สำหรับประชาชนในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมคิดว่าทุกคนคงเข้าใจดีนะครับ
ว่าการที่จะไปร่วมงานนั้นจะเดินทางกันอย่างไรผมก็เป็น ห่วง อ่า
แต่ผู้ที่มาร่วมงานจากต่างจังหวัดนะครับ ก็ ก็ต้อง ยินดีนะครับยินดีมาร่วมงานเราพร้อมที่จะหาสถานที่จอดรถให้ในบริเวณข้างเคียง
ไม่ให้ท่านลำบากมากนักนะครับ ครับ
ย้ำตรงนี้เลยนะฮะไปร่วมงานนี้คุณต้องจอดรถในที่จอดรถที่เจ้าหน้าที่จัดเตรียมไว้ให้แล้วเดินเข้าวัดเองนะฮะ ครับผม
ครับผมคือในวัดนี่เราคงต้องห้ามจอดครับเพราะว่า
สถานที่วัดนั้นไม่กว้างพอนะครับผมคาดว่าประชาชนที่มาร่วม
ตั้งแต่วันนี้ไปทุกวันนะครับก็คงเป็น
หลักหลายหมื่นคนนะครับที่มาร่วมงานในแต่ละค่ำคืนซึ่ง
เพื่อเตรียมพร้อมที่จะรับประชาชนที่มาร่วมงาน
และยิ่งวันนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นเจ้าภาพในการ รดน้ำศพด้วย
สำหรับการรักษาความปลอดภัยนั้นในบริเวณวัดเราจะจัดเจ้าที่ตำรวจในเครื่องแบบ
ครับ แล้วก็เจ้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบคุกคีไปกับ อยู่ในบริเวณวัด
เพื่อความปลอดภัยกับผู้มิจฉาชีพที่มาในบริเวณวัดครับผม อ๋อ นี่
ขอบคุณอย่างมากเลยนะครับสำหรับเตรียม การเตรียมมาตรการรักษาความปลอดภัยในครั้งนี้ครับผม
ก็จะป้องกันมิจฉาชีพที่จะแฝงตัวเข้ามาในกลุ่มผู้ที่มาแสดงความเสียใจด้วยนะครับขอบคุณครับ ครับ